ไปที่ชาญชาลารถไฟที่หาดใหญ่หน่อยละกันค่ะ
ผู้ชายคนนึงเขาเป็นผู้โดยสารกำลังรอรถไฟอยู่
แล้วจังหวะที่รอเนี่ยเกิดเขาแบบวืบแล้วก็แบบหมุน
หมุนแล้วล้มลงไปเลยเป็นลมชัก
เดี๋ยวจะให้ดูทั้งช็อตที่ล้มลงไป
แล้วตอนที่พยายามที่จะกู้ชีพเขาดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เป็นจังหวะนาทีชีวิตเหมือนกันนะคะ
เนี่ยปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจอยู่
ที่เห็นนั่นน่ะคือเป็นตำรวจรถไฟค่ะ

แล้วคนที่เขาล้มลงไปเป็นลมชักเนี่ยเป็นผู้โดยสาร
จะมาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟหาดใหญ่ที่สงขลา

แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อย
จังหวะที่กล้องวงจรปิดบนชานชาลาเนี่ยจับภาพได้
ผู้ชายคนนี้ค่ะก่อนเขาจะเป็นลมชักไปเนี่ย
คือเหมือนกับว่าเขาเหมือนกับเดินแล้วหมุน
เออ เขา เขาหมุน รอบหนึ่งแล้ว ตัวเขาเกร็งเลยนะ หมุน ตัวนี่นี่จังหวะนี้

ญาติที่มาด้วยเนี่ยพยายามที่เข้าไปช่วยค่ะ
แล้วตำรวจรถไฟสองนายอยู่ตรงนั้นพอดีค่ะ
เพื่อช่วยชีวิตผู้ชายเสื้อสีเขียวคนนี้ปั๊มอยู่ประมาณนาทีนึงค่ะ
เขาก็มีสติขึ้นมาแล้วผู้โดยสารเนี่ยเพียบเลยอยู่ตรงนั้น
หลังจากนั้นค่ะผู้ชายคนนี้ลุกขึ้นมานั่ง
อาการเขาดีขึ้นแล้วถามเขาเหมือนกันนะว่า
คุณมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่มี
แต่ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเพลีย
จากการทำงานหนักนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ
ตอนนี้ค่ะยังอยู่ที่โรงพยาบาลในอำเภอหาดใหญ่นะคะ

ตำรวจสองนายเนี่ยก็คือดาบตำรวจภัยศาล
แก้วมณีผู้บังคับหมู่ตำรวจรถไฟหาดใหญ่ค่ะ
แล้วก็อีกนายหนึ่งก็คือดาบตำรวจสารวุฒิเกื้อสกุลค่ะ
ผู้บังคับหมู่ตำรวจรถไฟหาดใหญ่ทั้งสองนาย

หน้าที่ตำรวจรถไฟก็ดูแลความปลอดภัยเนอะ
แต่ทีนี้โอ้โหเจอคนไม่สบายคนป่วยแบบนี้